พอพูดถึงเรื่องเครียดก็ต้องพูดถึงพ่อแม่ในยุคนี้คือเครียดมากเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยติดแท็บเล็ต
จะเด็กเล็กขนาดไหนคือพอรู้เรื่องนี่คือไถแท็บเล็ตกันคล่องแล้วนะคะทีนี้ก็เลยมีคุณแม่คนหนึ่งมีวิธีแก้ปัญหานี้นะคะจะเป็นยังไงไปดูคลิปกันค่ะ
นี่เล่นโทรศัพท์มากตาแดงเป็นเลือดเลยเนี่ย เนี่ยเล่นโทรศัพท์มากเนี่ย ดู ดูกระจก อ้าว ดูกระจกสิ เป็นไง เลิกเล่นได้แล้ว
ดูสิ เลิกเล่นได้แล้วไหมคะเนี่ย
กลัวตาแดงไหมคะ กลัว กลัวแล้วจะดูไหมคะ ไม่ดูแล้ว วันนี้ไม่ดูนะคะ เพราะตาก็ไม่แดงแล้วนะคะ ถ้าถ้าถ้าไม่ดูวันนี้จะไปไหนดีคะ กลัว
ไปพระ ไปไหว้พระเหรอคะ ไปไหนอีกยายบัวจะไปไหนอีกคะ ไปไปเอาเค้ก ไปเอาเค้กวันนี้ไม่ดูใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นวิธีหนึ่งของคุณแม่ แต่ว่าใช้ได้กับเด็กเล็กเท่านั้นแหละ คือเด็กที่น้องเขายังไม่รู้เรื่องทีนี้ ถ้าหากว่าเป็นเด็กโตกว่านี้ คงจะต้องใช้ วิธีการ อธิบายถึง เหตุผลให้ เข้าใจ นะคะ นี่เล่นโทรศัพท์มากตาแดงเป็นเลือดเลยเนี่ย เนี่ย
แต่สำหรับน้องคนนี้เขาถือว่าได้ผลนะ แล้วคลิปนี้หลาย ๆ คนก็ชื่นชมว่าเออน่ารักดีนะ คุณแม่เนี่ยหาวิธีหลอกล่อน้องนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปลง ติ๊กต็อก
วิธีการก็คือเอาสีไปทารอบๆตาน้องตอนน้องหลับนะ คือน้องไม่รู้เรื่อง พอน้องตื่นขึ้นมาคุณแม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะน้องอะดูโทรศัพท์มือถือมากเลยเลือดไหลออกจากตาเลย ทีนี้พอน้องเห็นแบบนั้นก็อย่างที่เห็นนะคะเลยไม่กล้าหยิบมือถือมาดูอีกเลย กลัวเลือดออกจากตานะคะ
คุณพ่อคุณแม่ เรื่องแล้วแต่แหละหลากหลายวิธีในการที่จะทำให้น้องเนี่ยใช้ให้น้อยลงเพราะว่าจริงๆคือปัญหาเรื่องสายตาปัญหาเรื่องสมาธิสั้นนะคะอันนี้ สำคัญมาก ใช่ค่ะ อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าเริ่มที่จุดเริ่มต้น อย่าให้เขาเล่นแล้วกัน อ่าจะได้ไม่ต้องไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคะเดี๋ยวพักกัน ค่ะ เออไม่ต้องให้เริ่มเลยใช่ไหม